ไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของลูกคนนึงค่ะ
ส่งไปร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าไปดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าพ่อเนี่ยถูกคู่กรณีซึ่งขับวินมอเตอร์ไซค์
ชักมีดขู่แล้วห้ามสั่งพ่อมาวิ่งวินด้วยค่ะ

พอๆกันแหละ

มึงซื้อได้คนเดียวอะเสื้อ
มันเกิดอะไรขึ้นคุณขวัญสรุปให้ฟังหน่อยสิ คุณได้ยินตอน
ท้ายใช่ไหมซื้อได้คนเดียวเหรอเสื้อน่ะมันมา
จากเรื่องเสื้อวินเสื้อวินจริงนะคะแล้วเสียงที่เกิด
เมื่อกี้คุณได้ยินเนี่ยคือเป็นเสียงของลูกสาวของคุณพ่อ
ที่เธอบอกว่าพ่อเธอถูกชักมีดขู่
และอีกฝ่ายขู่ด้วยการที่ไม่ยอมให้มาวิ่งวิน

เหตุการณ์นี้ตำรวจต้องเข้าไปห้ามปรามนะ
กลัวหวั่นจะกลายเป็นเกิดเหตุร้ายแรงนะคะ
เพราะว่าโอ้โหเขาเถียงกันแบบสุดฤทธิ์เลยอะ
ในเพชรอายุสามสิบสามปีค่ะแล้วก็อีกคนนึงคือนายปรีชายุห้าสิบสี่ปี
ลูกของนายปรีชานี่แหละเป็นคนถ่ายคลิป
ลูกสาวเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่า
คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเรื่องกันเรื่องวินมอเตอร์ไซค

ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แฟลตเคหะบางนานะคะคุณผู้ชม

ก่อนที่จะมามีปากเสียงเสียงดังกันขนาดนี้

เขาบอกว่านี่คือถูกระบุว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะ

ในเพชรเอามีดมาขู่พ่อเธอนี่ดูในมือในมือนั่นแหละ
มีมีดอยู่จริงแล้วมีดยาวด้วยนะคะ
ในขณะที่บอกว่าในเพชรขี่รถเข้ามาจอดเหมือนตามพ่อเธอมา
เปิดเบาะรถหยิบมีดออกมาแล้วมาขู่ฝั่งพ่อเธอนายปรีชา
แต่มันก็จะมีภาพจากกล้องอีกมุมหนึ่งจับภาพตอนที่สองฝ่าย

ฉุดกระชากลากถูกันณเวลานี้แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีใครเจ็บนะคะ
ลูกสาวของนายปรีชาบอกว่าขอร้องเรียนทีมงานสายใหม่ต้องรอดหน่อย
อ้างแบบนี้ว่าพ่อเธอถูกนายปรีชาคู่กรณี
อ้างว่าเป็นลูกตำรวจ คมคู่ขัดขวาง
ให้พ่อเธอไปวิ่งวินรับจ้างมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
แล้วพ่อเธอบอกด้วยเธอบอกด้วยนะคะว่าก่อนเกิดเหตุ
คือพ่อเธอเนี่ยเจอทางฝั่งคู่กรณีในเพชรขี่รถตามมา
แล้วก็ตะโกนถามว่าเฮ้ยนักเลงจะไปไหน
พ่อก็เลยตอบอ๋อซื้อเสื้อวินมาตัวนึงเดี๋ยวจะไปขับวิน
อีกฝ่ายตะโกนกลับมาบอกเดี๋ยวถ้ามาขี่แถวนี้เดี๋ยวเจอกัน
ก็เลยขี่รถมาหาที่แฟลตแล้วก็ชักมีดมา
ก็เป็นไปตามภาพที่เกิดขึ้นทีนี้นักข่าวของเราก็เลยต้องไปฟังความทั้งสองฝ่ายกันหน่อย
คุยกับในเพชรคนนี้ที่ทางลูกสาวเนี่ยอ้างถึงว่าเอามีดไปขู่พ่อเธอ
ในเพชรสงครามคู่กรณีค่ะเล่าแบบหนังคนละม้วนนะคุณผู้ชม
แล้วจะกลับมาขี่แบบนี้อยู่ได้ตลอดก็เลยบอกทางด้านนายปรีชาวันนี้
ทำให้มันถูกต้องก่อนอีกฝ่ายไม่พอใจเอามีดจะมาแทง
ผมก็เลยต้องชักมีดขู่กลับปรีชายังโพสต์ขู่ผมมาตลอด
ผมถึงขั้นแจ้งความไว้แล้วด้วยนะ
ผมก็บอกว่าขับได้ก็ขับเออก็ไปทำตามให้มันถูกต้องขึ้นทะเบียนตามระบบ
พออย่างนี้เขาก็โมโหโวยวายชักมีดมามึงยังไงเพชรมึงยังไงมึงยังไง
กลัวจะแทงผมผมก็นี่หลบมาถอยหลบผมก็เปิดไอ้นี่บ้างถอยหลบมา
ป้ามีป้าคนหนึ่งเห็นผมมีพยาน ระวังระวัง อะพูดกันคนละเรื่อง
พูดกันคนละอย่างแต่เดี๋ยวตำรวจสอบสวนแน่นอน แล้วคุณเอกภพ
ก่อตั้งเพจสายไหมเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ประสานไปที่
สนบางนานะต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเพราะเขาพูดไม่
ตรงกันแล้วเรื่องของการซื้อขายเสื้อวินเนี่ยมันเข้าข่าย
ผิดกฎหมายอยู่แล้วแหละ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรม คือต้องไป
จองมันไปจองสิทธิ์ทำอะไรให้ถูกต้อง มันมีกฎหมายนะ ครับ ใช่